พาไปกินอะไรอร่อยเริ่มต้นกันที่เมนูเส้นอย่างก๋วยเตี๋ยว

ตามผมมาเลยกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสที่ซุปเข้มข้น
แล้วที่สำคัญไอ้ที่ว่าเนื้อตุ๋นดีเนี่ย
โอ้โหถ้าเป็นไอ้ส่วนที่แบบว่ากึบอะ เอ็น เอ็นเอ็นเอ็น
ยิ่งเด็ดเข้าไปใหญ่จะอร่อยเด็ดขนาดไหน
ติดตามพร้อมกันในช่วงตลอดกิน ตลอด กิน

ของเราเนี่ยจะมีความใสนวลสวยแล้วก็รสชาติเราจะเข้มข้น
เนื้อสดเนี่ยเวลากินเข้าไปก็จะมี texture ให้เคี้ยว
ส่วนของร้านบ้านเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใสอ่อนนุชสามสิบทับหนึ่งครับ ร้านนี้มีหุ้นส่วนทั้งหมดสามคน เราสามคนเนี่ยก็มีคุณแม่ซึ่งเป็นแม่ค้าขายอาหารกันทุก
คนเลย วันหนึ่งเราก็ต่างคนก็ต่างทำอาหารด้วย ขายอาหารควบคู่กันไปด้วย ก็เลยความรู้สึกว่าเฮ้ย
ในเมื่อเราชอบทำอาหารทำไมเราไม่รวมตัวกันแล้วก็มาทำอาหารที่เราชอบ
เราก็คิดกันตอนแรกว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดี
ไปมาเราก็มาลงตัวที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใส
เพราะว่าเราเนี่ยชอบกินเนื้อกันอยู่แล้ว
ที่ร้านก็จะเป็นเน้นก็คือน้ำใสนะครับ
จะมีลูกชิ้นเนื้อมีเนื้อสด
มีเนื้อตุ๋นแล้วก็มีเอ็นตุ๋นนะครับ

แล้วก็จะมีพวกลูกชิ้นลวกเอ็นลวกเนื้อตุ๋นอะไรประมาณนี้ครับ

ที่มีคุณภาพเหมาะสมกับที่เราต้องการ
แม้กระทั่งกระดูกที่เรานำมาใช้ต้มน้ำซุป

เนื้อสดเราก็เลือกเนื้อในส่วนที่เอามาทำ

เราก็เลือกในส่วนที่มีมันแทรก
ของร้านเราก็จะทำสดใหม่ทุกวัน

ของเราเนี่ยจะมีความใสนวลสวย
แล้วก็รสชาติเราจะเข้มข้น

ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นที่การันตีได้เลยว่า
มันจะมีความหนึบมันมีความเด้งอยู่
เนื้อสดเนี่ยเวลากินเข้าไปก็จะมี texture ให้เคี้ยว

คุณก็จะได้เคี้ยวได้รับรู้ถึงเอ็น
ได้รับรู้ถึงมันได้รับรู้ถึงกลิ่นหอมของมัน

มันจะมีความหนึบแล้วก็จะมีรสชาติ
ส่วนแรกมันมาจากที่พวกเราชอบ

กับส่วนที่สองก็คือว่าเรา survey ก่อน
ปรากฏว่าเรายังไม่พบก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใส

เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านมากิน
แล้วก็บอกว่าแถวนี้หาลูกชิ้นเนื้อน้ำใสยาก
ก็เลยคิดว่าสองข้อนี้น่าจะตอบโจทย์
ว่าทำไมเราถึงทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใส

แล้วก็มีสละลอยแก้วกับลูกตาลอยแก้ว
ร้านบ้านเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใสนะครับ
อยู่ที่ปากซอยอ่อนนุชสามสิบทับหนึ่ง
ปกติเราจะเปิดประมาณเก้าโมงครึ่ง

ก็คือวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของทุกเดือนนะครับ

เราก็มีบริการ ไลน์ แมน กับ โรบินฮูด นะครับ

และสำหรับโปรโมชั่นพิเศษที่ทางร้านเรานะครับ

ถ้าใครมาร้านเราในช่วงเดือนมกรา

ปกติราคา เจ็ดสิบ บาท เราลดให้ทันทีเลยครับ

เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาคุณบอกเลยว่า
มาจากรายการตลอดข่าวช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
โปรโมชั่นนี้เราจัดให้ตั้งแต่วันนี้
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะครับ
แฟนตลอดข่าวอย่าลืมมานะครับ
โอ้โห ถ้าไปดิรออะไร
เนี่ยร้านนี้เขามีโปรโมชั่นจนถึงสิ้นเดือนนี้นะ
ถูกต้องลดสิบบาทเกาเหลาเนื้อ
เกาเหลาเนื้อพิเศษด้วยนะ
จากเจ็ดสิบลดสิบบาทเหลือหกสิบบาท

คุณได้มีตังค์เหลือเอาไปซื้อข้าวไง

ดิฉันดูแล้วอยากกินรสช่องข้าวมัน

ย้ำกันตรงนี้คุณผู้ชมก็ไปแล้วก็บอกว่า